คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้หน่อยดีกว่า
เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่โคราชบอกโอ้ยสุดทนทนไม่ไหวจริง
ริงใครกันมาทิ้งขยะตรงนี้มันไม่ใช่ที่ทิ้ง
แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะขึ้นป้ายเลยคุณผู้ชม
ขึ้นป้ายขนาดใหญ่ป้ายที่ว่าเนี่ยคือป้ายอะไร ไปดูเลยค่ะ
นี่คุณชนะอ่านดังเลยค่ะ
มันผู้ใดทิ้งขยะบริเวณนี้ขอให้ชีวิตพบแต่สิ่งอัปมงคล
เจ็บไข้ได้ป่วยตลอดปีสาธุเพียงเพียงเพียงเก้าเก้า

ฟังเสียงคุณแล้วมันขลังจริงเลยนะครับ
นี่แหละคุณผู้ชมเขาขึ้นป้ายแบบนี้เลย
ไม่ได้ว่าแช่งคนฟังนะอันนี้คือการอ่านให้ฟังว่าเขาเขียนไว้แบบนี้

ป้ายนี้นะคะติดอยู่ที่บริเวณริมถนนทางหลวงชนบทหนึ่งหนึ่ง
บริเวณกิโลเมตรที่สิบสองตำบลมะเริงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา

ป้ายสีแดงใหญ่เด่นเป็นสง่าสีสันสะดุดตาแบบนี้เชื่อว่า
ใครขับรถผ่านไปผ่านมาต้องเห็นแหละ

แล้วยิ่งอ่านข้อความก็คงต้องมีสะดุ้ง

นะว่าแต่ว่าป้ายนี้มีที่มาอย่างไร

ก็ไปสอบถามชาวบ้านที่เขามาขายของอยู่ใกล้กับแถวนี้แหละค่ะ
เขาบอกว่าเมื่อสามสี่ปีที่แล้วหลังจากถนนสายเนี้ย
สร้างเสร็จแล้วก็ถูกเปิดใช้ใหม่นะคะ

ก็ยังปกติดียังสะอาดสะอ้านไม่มีใครเอาอะไรมาทิ้ง
แต่พอผ่านไปไม่นานจู่ค่ะ
มีคนนำขยะมาทิ้งตรงนี้ซะอย่างนั้น

แล้วทิ้งทั้งพวกแบบซากสัตว์เศษสิ่งของ

จนมันกลายเป็นพื้นที่สกปรก

คือมันจะเป็นลักษณะนี้คุณชิสา

แบบว่าไม่มีใครได้พบเห็นเนี่ย
ถ้าหากเห็นถังขยะหรือเห็นขยะมากองกันเยอะแล้วก็

ใช่อันนี้ใช่นะคุณชนะ

บางคนอาจจะแบบหาที่ทิ้งไม่ได้แล้วก็วางมันตรงนี้

พอคนอื่นมาเห็นเขาก็คิดว่าตรงนี้ทิ้งได้

ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าจุดนี้มันก็เหมือนกัน

เคยเก็บขยะไปทิ้งหลายรอบ

แต่ก็ยังมีคนนำมาทิ้งอยู่ต่อเนื่องนี้มาเรื่อย

พวกซากปลาเกร็ดนะคะ

เหมือนแบบขอดเก็ดปลาแล้วเอามาทิ้ง

ก็เลยคิดว่าจะต้องหาวิธีจัดการ
เอาป้ายนี้มาตั้งไว้เลยนะคะ
ก็คิดว่าคงจะเป็นเหมือนประกาศ

เพื่อเป็นการบอกกล่าวว่ามันไม่ใช่ที่ทิ้ง
แล้วก็อาศัยความเชื่อไปพร้อมกันด้วยนะคะ

ก็ยังคงมีป้ายแบบนี้อีกที่หนึ่งด้วย

ก็อยากจะฝากแล้วกันค่ะคุณผู้ชม
ถ้าใครเคยเป็นคนทิ้ง

ขอเป็นกำลังใจให้แล้วเชื่อว่านี่เป็นข่าวแล้ว